และนี่คือวินาทีที่สำคัญของครอบครัวแม่นิดจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ

หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

วันนี้ครอบครัวเราเตรียมตัวมาดีไหมครับ

ขอให้โชคดีนะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อในวันนี้

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่นิดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

คำถามที่เราจะนำมาตั้งนั้นมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เรื่องที่สองเสกโลโซ
เรื่องที่สามภาษาไทยม๓
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าจังหวัดจันทบุรี

เรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ

ชอบกินจ้ะแล้วเคยขาย
แต่แล้วก็มาป่วยมาป่วยแล้วก็เลิกขายจ้ะ
จริงแล้วกี่ปีได้แม่จากที่ขายมา?
ก็ขายมาหลายปีเป็นสิบปีขายมาตลอด
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าขายตลอดอย่างนี้
ผมเชื่อเลยนะแม่ค้าที่ขายขนาดนี้ได้
แสดงว่ามือทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องฉมังเหมือนกันนะ
ของแม่เป็นยังไงสูตรเด็ดไหม

ทำเอง ก็คิดเองจ้ะเหรอ

แม่เคยขายดีสุดเลยจำได้ไหมว่าเคยขายได้สัก
ก็สมัยนั้นมันชามละเจ็ดบาทมันขายได้สามสี่พันอะ
ไม่ได้คุยนะจ๊ะ ใช่
ชามละเจ็ดบาทอะได้สามสี่พันอะต่อวันนะ
ถือว่าเป็นรายได้ที่แบบคุ้มเลยเนาะแม่เนาะ

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
โอ้โหเครื่องก๋วยเตี๋ยวก็มาเลยทันทีเชียว
มีเส้นหมี่นะครับมีผักบุ้งถั่วงอก
มีถ้วยชามให้ที่ตะก้อลวก
น้ำกำลังเดือดพอดีเลยแม่จ๋า

เนื้อสดน้ำตาลทรายขาว

หน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้แม่
เดี๋ยวทำแบบนี้นะอันนี้คือตัวอย่างนะครับคุณผู้ชม

เชิญน้องตามมาเป็นผู้ช่วยครับ
น้องตามาเป็นผู้ช่วยนะตาจะช่วยแผนกไหนดีครับ

โจทย์และกติกาให้ดีตอนนี้น้ำเดือดแล้วพร้อมที่จะทำก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนะครับ
และกติกาของเราในข้อนี้ก็คือ
ปรุงก๋วยเตี๋ยวแห้งจำนวนแปดถ้วยภายในเวลาสามนาที
ป้าขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นสิบปีแล้วจ้ะ
ขายได้วันหนึ่งบางทีก็เป็นร้อยชามจ้ะ
เมนูที่ขายดีที่สุดของป้าก็คือเส้นเล็กน้ำและเส้นเล็กแห้ง

อย่าลืมนะพอครบจำนวนแปดถ้วยแล้วต้องรีบไปตีละครั้งให้ดังเพื่อหยุดเวลา
เวลาเลยไปวินาทีเดียวก็มีค่านะครับ

๒ถ้วย
สองถ้วย โอ้โห

สี่ถ้วย
ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว

ห้าถ้วย
๕ถ้วยครับ
๗ถ้วย

อีกสองถ้วยเท่านั้นครับ
ไปรอก่อนนะ
เจ็ดถ้วยแม่พอแล้ว แม่ไปรอเลยแม่ไปรอที่ระฆังไปรอก่อนนะรอก่อนนะ

นี่ให้มันรู้สักบ้างว่าใครเป็นใคร
ไม่ทิ้งลายจริงเห็นท่ากระฉับกระเฉงมาก

เชื่อเลยอะดูฝีไม้ลายมือนะแม่
แต่นะถ้าขายนะผมว่านะ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า
ข้อนี้แม่พิชิตโจทย์ได้อีกหนึ่งข้อ

นิดจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบอยขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เรื่องที่เหลือก็คือเสกโลโซ

บ้านของเราจังหวัดจันทบุรี

ทำไมเลือกเสกโลโซให้กับน้องบอยครับ
ก็ไม่รู้จะอันไหนจะเหมาะสมอะ

ขอเชิญน้องบอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ยายเลือกเรื่องเสกโลโซให้ถูกใจเราไหม

ก็ตั้งแต่เขาออกอัลบั้มจักรยานสีแดงครับ
ชอบอะไรในตัวพี่เสก เท่ดี

เพลงที่บอย

หนูเรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วลูกตอนนี้
พระอภัยมณีล่ะ เรียนค่ะ หนูชอบตอนไหนมั่งมีไหมมีตอน
ตอนไหนที่เราประทับใจบ้างไหมในเรื่องพระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทรห่วงพระอภัยมณีค่ะ
ตั้งแต่ต้นเลยก็คือนางผีเสื้อเนี่ยไปได้ยินเสียงปี่พระอภัย
ก็เลยหลงไหลเพราะฉะนั้นก็เลยอุ้มหายไปเลยจนเกิดสินสมุทรออกมา
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วสมาธิดีดีนะครับ พร้อมค่ะ ค่ะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
โยคีที่อยู่บนภูเขา กับคนเหล่าเหลือตายหลายภาษา
ทั้งจีนจาม พรามแขกไทยชวา วิลันดาฝรั่งพรั่งพร้อมกัน
คำว่าจามหมายถึงประเทศอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเมียนมาร์ ตัวเลือกที่สองมาเลเซีย
ตัวเลือกที่สามกัมพูชาตัวเลือกที่สี่เวียดนาม
ชอบเรียนวิชาภาษาไทยมากที่สุดค่ะ
เรื่องพระอภัยมณีอยู่ในหนังสือวรรณคดีวิจักรค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องพิมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองมาเลเซียครับ

น้องพิมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องเลือกให้ดีนะครับ
เรื่องบ้านของเราและจังหวัดจันทบุรี

ทำไมเลือกบ้านของเราให้กับคุณแม่ครับ

จังหวัดขอเชิญแม่ตามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ลูกสาวเลือกเรื่องบ้านของเราให้

ตาครับอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ
ก็เท่าอายุจ้ะสามสิบหกปีจ้ะ

ก็ห้องนอนของลูกสาวแล้วก็ของแม่จ้ะ
แล้วในภาพนี้คือห้องอะไรอะครับ

คำถามอยู่ในห้องนี้แหละครับ
สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือภาพผนังห้องที่ถูกต้อง
ทีมงานเราได้นำภาพไปแต่งสีฝาผนังนะฮะ
จำได้ไหมว่าภาพไหนคือตำแหน่งสีผนังที่ถูกต้องนะครับพี่ตา
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ห้องของลูกสาวจ้ะแต่ว่าน้องชายเคยอยู่มาก่อนแล้วเขาทาสีไว้จ้ะ
แล้วก็ทาสีมันมีสองสีก็ทาสีสลับกันเข้าห้องนี้ทุกวันเข้าไปเล่นกับลูกจ้ะ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

คุณผู้ชมครับสี่ข้อผ่านไปแล้วในช่วงหน้ามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่นิดจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งจำนวนแปดชามภายในเวลาสามนาที
พร้อมด้วย
แม่นิดจะทำได้หรือไม่ได้

จะสามารถคว้าโบนัสกลับไปบ้านได้เท่าไร